พาคุณผู้ชมไปดูความพร้อมของพักนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ภูมิใจไทยชิลมาตลอด
เขาบอกเขาพร้อมไม่ว่าใครจะทำอะไรทะเลาะอะไรยังไงกัน
ภูมิใจไทยบอกจะขอเดินหน้าสู้ศึกเลือกตั้งอย่างเดียว
เขาบอกตอนนี้ภูมิใจไทยพร้อมมากสำหรับการเลือกตั้ง
ถึงขั้นแก่นำพรรคประกาศเลยว่าเป้าหมายรอบหน้าคือ หนึ่งร้อย ที่นั่งขึ้นไปเท่านั้นค่ะ
ติดตามจากรายงานนะคะ ใครที่มาร่วมงานอีกหนึ่งคนก็เพิ่มความแข็งแกร่งพรรคภูมิใจไทยใช้คำว่าตอกเสาเข็มไงเราไม่ใช้คำว่าแลนสไลด์นะครับเราใช้คำว่าตอกเสาเข็มพอตอกเสาเข็มเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างมั่นคง ไอ้พวกที่มันมีปรากฏการณ์แลนสไลด์ดินถล่มอะไรต่างๆเนี่ยคือมันไม่มีเสา
การหลั่งไหลของบรรดานักเลือกตั้งจากพรรคต่างๆ
ไม่เฉพาะสอสอพักร่วมรัฐบาล

ตกเท้าเข้าร่วมงานกับพักภูมิใจไทยของเสียหนูไม่ใช่น้อย

หมายความว่าเป็นคนมีของมีฐานเสียงในพื้นที่
และมีโอกาสชนะในสนามเลือกตั้ง

ดูดกันไปดูดกันมารวมกับไทยสร้างชาติแล้ว

ในหมู่พักร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง
สัญญาเหล่านี้ชี้ชัดว่าพักภูมิใจไทย
จะไม่ใช่พักขนาดกลางอีกต่อไป
มาวันนี้พักภูมิใจไทยตั้งเป้าใหม่เป็นพักใหญ่

ไม่เว้นแม้แต่กรุงเทพมหานคร
คนที่มาสมัครพรรคภูมิใจไทย

เขาต้องมีความมั่นใจในภาคภูมิใจไทย

ก็ต้องมีความมั่นใจในตัวผู้สมัครทุกคน

คำว่าเป้าก็คือทุกคนก็ต้องเป็นเป้าครับ

นักเลือกตั้งต่างฟันทงตรงกันว่า
ภูมิใจไทยมีโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างแน่นอน

โอนอ่อนพร้อมผ่อนตามสถานการณ์
สามารถร่วมงานได้กับทั้งสองคั่วสองฝ่าย
ไม่ว่าจะคั่วปประวิทย์หรือปประยุทธ์
และคั่วตระกูลชินวัฒน์ในฐานะนายเก่า
วินาทีนี้ไม่ว่าสูตรของรัฐบาลจะออกมาแบบไหน
ต้องการพักภูมิใจไทยเข้าไปเสริมความแข็งแกร่งแทบทั้งสิ้น
ไม่ต้องแปลกใจที่จะมีสอสอพร้อมใจทิ้งพักเดิม
เดินเข้ามาเติมเก้าอี้ให้กับพักนี้
พรรคนี้ยังไงก็เป็นแกนนำแน่
ในครั้งต่อไปเนี่ยภูมิใจไทย
ถ้าเราดูตาม จำนวนสสที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
ผมเชื่อว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
โมเดลบ้านใหญ่ใจถึงพึ่งได้
เป็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองของพักภูมิใจไทย
ที่เคยทำสำเร็จมาแล้วในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
แบบยกชนะทีมที่จังหวัดบุรีรัมย์ อุทัยธานีและจังหวัดสตูล
ขณะที่หลายจังหวัดก็สามารถเจาะพื้นที่ล้มแชมป์เก่าได้สำเร็จ
ยิ่งใกล้ถึงกำหนดเส้นตาย เจ็ด กุมภาพันธ์อาจหมดสิทธิ์ย้ายพรรค

จะเข้ามาเติมให้กับพักภูมิใจไทยไม่หยุด
เป้าหมายร้อยที่นั่งขึ้นไปของครูใหญ่เนวิน
ผู้มากบารมีแห่งบุรีรัมย์ หวังว่า
หากทำได้ตามเป้าหมายที่ครูใหญ่เนวินวาดฝันไว้
ขั้วการเมืองใหม่อาจเห็นชื่อของเสียหนูอนุทิน
ได้ลุ้นเก้าอี้นายกรัฐมนตรีเช่นกัน

นี้พรรคภูมิใจไทยจะสามารถสร้างกระแส
ยิงกระสุนฝ่าแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทย
ไปได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้น ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน